วิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจและการลงทุนในช่วงนี้
ติดตามพร้อมกันกับคุณธนรัตน์อิสรกุล

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยดูค่อนข้างเงียบเหงานะ

ตอนนี้ตลาดดูภาพเป็นยังไงบ้างครับ ได้ครับ
ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้ว

เขาเกิดที่ไทยอย่างเดียวเนี่ยพี่สงกรานต์
มาการซื้อขายของเราเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเงียบเหงาทีเดียวนะครับอ่า
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้มีปัจจัยอะไรน่าสนใจหลายอย่างมากมายเลย
ครับอย่างเช่นในเรื่องของตัวเรื่องของตลาดหุ้นเรา
เนี่ยนะครับผมคิดว่าเรากำลังเริ่มเข้าสู่ช่วง
ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งละของปีนี้ละ เพราะว่า

อาจจะถึงสิ้นปีแล้วใช่ไหมพี่เอก ถูกต้องครับ
ถ้าเรามาดูในเรื่องของกลุ่มนะครับที่จะประกาศงบเป็นกลุ่มแรก
คือหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นหุ้นธนาคารขนาดใหญ่
นะครับเท่าที่ดูเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยผลตอบแทนเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ อ่า

ก็สอดคล้องกับที่เมื่อวานนี้ต่างชาตินี่กลับเข้ามาซื้อตลาดหุ้นไทยเนี่ย
สุทธิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ
ส่งผลให้ค่าเงินรู้สึกตอนนี้แข็งค่ามากเลย
นะครับก็คือทางเงินทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกา
เริ่มกลับมาสู่ประเทศบ้านเราใช่ไหม ที่มาแก่ ใช่ใช่

โซนไทยแลนด์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
พี่เอกตอนนี้จับตาค่าเงินไหลมาหรือยัง

ก็ถ้าเราอัปเดตในเรื่องของกระแสเงินลงทุนนะครับ
ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับประเทศเราเนี่ยประเทศไทยนะครับ
มีการไหลเข้าของของเงินอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ นะครับ อืม
แล้วก็ประเทศในฝั่งอินโดนีเซียก็มีเงินไหลเข้าเช่นกันนะครับ
แถมผลตอบแทนในฝั่งของประเทศตลาดหุ้นในอินโดนีเซีย
ก็ถือว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงเลย นะครับ อ๋อ
อันนี้เช้านี้เปิดมานี่ตลาดนิเกอีของทางญี่ปุ่นนะครับ
บวกไปเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับ
และสอดคล้องกับเพื่อนบ้านเรานะครับ
เปิดมานี่ส่วนใหญ่ก็เริ่มบวกกันค่อนข้างเยอะแล้ว

ครับ ก็ปัจจัยสำคัญนะครับ ตอนนี้ก็คือ
อุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมนี่ไทยเริ่มได้เปรียบนะ อ่าเขาบอกว่าตอนนี้อย่าง อ่า
ค้าเกษตรเนี่ยบางประเทศเนี่ยระบุว่า
ทำให้ต้องมีการฆ่าสัตว์ปีกไปนะครับ
ก็ทำให้ในแง่ของการส่งออกของเราเอง

เพราะว่าตั้งแต่จริงไทยก็เคยเจอหวัดนกนะ

ต่างประเทศเจอแต่บ้านเราไม่ค่อยเจอแล้ว
น่าจะมีการควบคุมหรือมีการปรับปรุงกระบวนการในการควบคุมโรคแล้ว

นอกจากไก่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหทางเนื้อวัวก็มีปัญหานะ
ของทางประเทศบราซิลนะครับ
ก็ตอนนี้จีนบอกว่าโอ้โหต้องคุมเข้ม
เพราะว่ามาตรฐานของเนื้อวัวที่ส่งออกมาจากบราซิลเนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยตอนนี้รัฐบาลกำลังขับผลักดันว่าให้ไทยเนี่ย

อาหารเพราะฉะนั้นเราน่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้เยอะมาก

ได้ประโยชน์ทีเดียวนะครับเรามองว่าในเรื่องของการส่งออก
ภาคธุรกิจการส่งออกมันจะเป็นการเขาเรียกว่าส่งออกเนื้อไก่นะครับไปสู่ตลาดโลกเนี่ย

ก็เนื่องมาจาก supply ในตลาดโลกที่มันลดลง
คราวนี้ผู้ประกอบการหรือหุ้นที่มีบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นบ้านเรา
จะมี สาม บริษัทนะครับที่น่าจะได้รับประโยชน์
ก็คือส่งพวกสินค้าเกษตรเนื้อสัตว์ หลายๆอย่างเลย ใช่
นะฮะสามตัวนี้เรามองว่าน่าจะได้รับประโยชน์นะครับ
เพราะว่าหลังจากที่คุณทรัมป์เนี่ยพยายามผลักดันการยกเลิกโอบามาแคร์นะครับ

แต่เทียบกับไทยบาทก็คือเงินบาท แข็งค่าขึ้น เงินบาทแข็งค่า

คนก็เลยมองต่อไปว่านโยบายต่างๆที่จะออกมา
มันจะเป็นเรื่องของตัวพวกนโยบายทางกระตุ้นภาคสังหาอะไรต่างๆ

เอ้าก็นโยบายแรกยังไม่ผ่านเลย

นั่นคือสิ่งที่ตลาดค่อนข้างกังวลนะครับ
ทำให้กดดันตลาดทางดาวโจรแล้วก็ทางยุโรป
ส่งผลให้บ้านเรานี่ดูดี

ครับ นะครับวันพี่เอกแนะนำหุ้นกลุ่มไหนดี

เรามองในเรื่องของตัวโมเมนตัมเนี่ยมีโอกาสการปรับขึ้นในระยะสั้น
นะครับวันนี้เลือกมา สาม ตัวมาฝากด้วยกันนะครับ
ก็เป็นหุ้นที่จริงสัปดาห์ที่แล้วนะเราแนะนำไปนะครับ
ไปรอบนึงแล้วนะ แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวโอ้โห
ถ้าท่านผู้ชมมีอยู่ก็อาจจะถือต่อลุ้นได้

นี่แหละนะครับผมมองว่า ใช่ ครับ รถไฟฟ้าที่วิ่งอยู่นี่นะ ทุกคนที่ต้องขึ้นตอนเช้านะครับ
คือราคาหุ้นจริงแล้วเนี่ยค่อนข้างลงมาเยอะทีเดียว
สัญญาณราคาปิดเมื่อวานนี้ถือว่ากำลังเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวเกิดขึ้น

วๆนี้แหละฮะประมาณสักแปดบาทยี่สิบ นะฮะ เป้าหมายมองที่ราคาประมาณ อ่าเพราะฉะนั้นเป้าหมายแล้วครับ
เพราะว่ารอบนี้รู้สึกว่าราคาหุ้นกลุ่มนิคมหลายตัวปรับตัวได้ดีเลย
ก็เป็นคลังสินค้าไงตอนนี้เราก็หลายค่ายก็เริ่มเตรียมขายเอาของมาเริ่มขายแล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาของมาสต๊อกไว้หน่อย เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็เลยปรับตัวได้ดี
ครบถ้วนนะครับพี่เอก ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ ครบถ้วนครับ